คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้าคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
เหตุการณ์เรือล่มหน้าวัดพนันเชิงที่พระนครศรีอยุธยา
คือเหตุการณ์ตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยายน
ก็คือในเรือเนี่ยก็จะมีสามีภรรยาอยู่บนเรือสามีเป็นคนขับ
คือเจอร่างของผู้เป็นสามีตั้งแต่วันที่สองตุลาคม ครับ
สุดท้ายคือพอกู้ซากเรือขึ้นมาได้เนี่ยเจอร่างของภรรยา
ก็คือไปติดอยู่ในห้องเครื่องแล้วตอนนี้เหลือแค่โครงกระดูกแล้วค่ะ ครับ
นี่คือวินาทีที่เจอร่างนางนฤมลจันทรโชติอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
คือร่างจมอยู่ใต้โครนในห้องเครื่องของเรือนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องสูบน้ำแล้วก็นำโครนออกมาพบศพ
เป็นสภาพคือโครงกระดูกอะค่ะส่วนศีรษะกับลำตัวแยกออกจากกัน
ลักษณะนอนคว่ำหน้าเจ้าหน้าที่ก็ต้องรวบรวมนำใส่ผ้าขาว
นำขึ้นไปบนท่าน้ำเพื่อให้แพทย์ชนสูตร
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ลูกสาวบอกรอคอยมานาน
ดีใจที่เจอร่างของคุณแม่นะคะ
หนูรอรอแม่นานมาก

โทรหา โทรหาพวกญาติผู้ใหญ่ตลอด
ว่า ยังไงจะกู้เรือวันไหนอะไรเงี้ยคอยดูนะ

เพราะว่าช่วงนั้นที่เรือล่มน้ำมันท่วมค่ะ

เขาก็มาเรียกอะไรมาเรียกหน้าบ้าน

คำเดียวแล้วก็หายไป ช่วงใช่ใช่เรียกชื่อหนูเลยช่วงนั้นมันเป็นเวลาตีสาม

มีเสียงเราก็ขานรับไปเราก็ตื่นมาดูนาฬิกา

เรียกเรียกอย่างเดียวพี่พรรษาค่ะ

คือปฏิบัติการกู้เรือลำนี้ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ได้ประสานเรือเครนกู้เรือยนลากจูงลำนี้
จมลงไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายน

อันนี้คือช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ
ก็คือที่แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
ใกล้กับท่าน้ำวัดพนันเชิงวรวิหารพระนคร
ศรีอยุธยาเสียชีวิตสองราย
สามีภรรยากันนะคะเมื่อสองตุลาคม
พบร่างผู้เป็นสามีก็คือนายสมชายทันกุล
อายุหกสิบสี่ปีคนขับเรือ
ร่างถูกน้ำพัดไปไกลถึงสะพานพระรามแปด
ส่วนร่างของนางนรมนเพิ่งเจอนะคะ
ก็อยู่ในเรือตามที่คาดการณ์กัน
เรือยนลากจูงลำนี้เป็นเรือเหล็ก
ความยาว สิบสอง เมตร เป็นเรือยนต์ลากจูงขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่กู้เรือตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมห้าโมงเย็นน่ะนะคะ
คือวันนี้เจ้าหน้าที่กู้เรือสำเร็จสูบน้ำออกจากเรือ
ใช้เวลารวมสามวันนะคะในการกู้เรือ
แล้วก็ลากเรือจากจุดเกิดเหตุมาที่หน้ามัศยิตตะเกีย
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโล
ลูกสาวของนางนรมนค่ะนางสาวสุพรรษาอายุยี่สิบสองปี

ก็เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมบริษัทบอกว่าจะกู้เรือก่อนปีใหม่นะ
เธอก็ไม่คิดว่าจะกู้เรือได้เร็วขนาดนี้
ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
ที่ช่วยเหลือทำให้เธอได้พบร่างของคุณแม่

เดี๋ยวต้องรอปรึกษากันในครอบครัวเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนลูกสาวคนโตของนายสมชาย

บอกว่าดีใจมากที่เจอร่างของคุณป้า
ที่ผ่านมาก็รอคอยและให้กำลังใจน้องมาตลอด
พ่อที่วัดบางกระจ่าค่ะ บริเวณจุดเกิดเหตุ
นะ ค่ะต้องแยกค่ะ เพราะว่าเขาให้ตั้งตรงนั้น เหรอครับ
แล้วก็ทำพิธีเชิญหมดเลย วันนี้เชิญหมดเลยแล้วตกเย็น
ก็เจอคุณป้า ค่ะ เรามีความ

ปฏิหารค่ะเพราะว่าวันที่พ่อเสียก็คือวันพระ วันนี้วันที่เจอพ่อวันนั้นก็วันพระ และวันนี้
ที่เจอแม่ของน้องก็วันพระอีกก็คือปฏิหารค่ะวันพระทุกอย่าง
มันฟ้าหมด ค่ะ ก็ดีใจแทนน้องค่ะ ก็เต็มที่หนูว่าขอบคุณทีมงานนะคะ เพราะว่าพี่เขาเต็มที่ ไม่ได้พักเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ

ร่างคุณป้าอยู่บริเวณไหนของเรือ
ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องด้านขวาในสุดเลยครับ
นอนคว่ำน่าจะนอนคว่ำอยู่ครับ

ก็ด้านกระดูกด้านหลังเลยหัวเข่าไปแล้ว

เป็นกระดูกทั้งหมดแล้วไม่มีเป็นชิ้นเนื้ออะไรไม่มี ใช่แล้วก็มีเป็นเสื้อนอกนั้นก็เป็นเสื้อผ้าเห็นและรูปร่างแล้วมี
โคลนปิดนิดหน่อยไม่ไม่เยอะ หลังจากที่เราสูบน้ำนี่ใช้ใช้เวลานานเท่าไหร่พี่ สามวันนะ กู้เรือใช้เวลาการกู้เรือก็สามวัน นี่สามวันครับ ครับ ใช่ครับ เขาลากมานี่สองวันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ทั้งวัน
คือทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้เชี่ยวชาญ

ว่าจากการดูภาพเหตุการณ์จังหวะ
ที่เกิดเหตุนะคะว่าตัวนางนรมน

ตอนเกิดเหตุลักษณะของเรือล่มมาลักษณะยังไง
แรงของน้ำดูดลงไปร่างน่าจะติดอยู่ในห้องเครื่อง
เขาก็ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้ตั้งแต่ต้นสุดท้าย

ก็อยู่ที่ห้องเครื่องของเรือลำนี้จริงตามที่คาดการณ์นะคะ
ว่าคลิปตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณป้าพยายามจะไปเอาโซ่เนี่ยออกที่คล้องเรืออยู่